พูดถึงวงการฟุตบอลไทยเอานะตอนนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
ก่อนเกมที่จะอุ่นเครื่องกับจีนนะคะ

ก็มีนักเตะที่ดีใจมาก
กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในรอบหกปี

แล้วก็อดทนรอจนสุดท้ายก็มีวันนี้นะคะ
ซึ่งสุมัญญาบริสายนักเตะของแบงคอก
ก็ติดชื่อในนามทีมชาติไทย
ในยุคของมิรวรรณรายวัชเป็นครั้งแรก

ที่มีรายชื่ออยู่ในทีมชาติไทยนะคะ
แล้วก็ยอมรับว่าตั้งแต่หลุดทีมชาติไป
แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองมาตลอดเวลา

จนมีชื่อติดทีมชาติไทยอีกครั้ง
ก็ตั้งเป้าว่าจะทำผลงานให้ดีที่สุด
เพื่อที่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงให้ได้ค่ะ
มันเป็นความฝันสูงสุดของผม
แล้วก็มันเป็นความฝันของนักฟุตบอลทุกคน

ความฝันสูงสุดก็คือต้องติดทีมชาติชุดใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนตัวผมก็มันก็เป็นอะไรที่
โอ้โหมันก็เป็นความภูมิใจของครอบครัววงตระกูลผม

แต่ถ้าเรารอแล้วมันได้มา
ผมว่ามันก็คุ้มครับที่เรารอช่วงระยะเวลาไม่ว่า
จะนานแค่ไหนถ้ามันได้มาผมก็ว่ามันมันคุ้มมากมันคุ้มกับการที่เรารอมันคุ้มกับการที่เราทำงานหนักมาตลอด
ก็ตั้งใจทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด
สุดท้ายก็รายวัชก็เห็น
แล้วก็ดึงตัวกลับสู่ทีมชาติอีกครั้ง
ก็ได้กลับมาตามที่แฟนเรียกร้อง

ใช้ชีวิตแบบมีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้น
อีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือเจ้าทู

ก็ถูกเรียกตัวมาแทนที่ของเจนรบสัมภาวดี

ก็ทำให้ทางรายวัชเนี่ยก็คงจะมีโอกาสได้ลองกองหน้าคนใหม่เหมือนกัน
เพราะว่านี่ก็ติดในชุดของรายวัชเป็นครั้งแรก
แต่ว่าก่อนนี้เนี่ยทูเคยติดในชุดใหญ่มาแล้วในยุคของแม่รอบสั้น
ตอนที่ไปอุ่นเครื่องที่แอฟริกาใต้และแพ้ไปศูนย์ต่อสี่
เดินทางไปอุ่นเครื่องที่แอฟริกานะตอนนั้นน่ะ

ในปีสองพันสิบห้าในรอบคัดเลือก
ก็ดีใจด้วยที่เราจะมีคือมีตำแหน่งกองหน้าเนี่ยมันควรจะมีคนเข้ามาลองใหม่เยอะ
จะได้มีวิธีการบดที่หลากหลายขึ้น
อาจจะต้องหาคนจบสกอร์ดีหน่อยทีมชาติไทย
เพราะว่าตอนนี้ในหลีกเราคนไทยก็ค่อนข้างน้อยโอกาสในการลงเล่น
ได้ลองอย่างนี้ก็น่าจะทำให้น้องมีกำลังใจในการกลับไปสู้ต่อที่สโมสร
ฟอร์มทีมชาติไทยกันได้ในเกมอุ่นเครื่อง
ที่จะเจอกับจีนเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้
ก็แข่งขันกันที่ราชมังคลากีฬาสถานไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
ก็ถ่ายทอดสดให้แฟนกีฬาได้ชมเหมือนเคย
เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดสิบแปดนาฬิกา
เกมการแข่งขันเริ่ม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ